คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยเห็นไหมคะด้านหลังเราหมากัดกันค่ะสะกิดปมแค้น
แล้วก็เลยยิงญาติกันเองจนตายเรื่องของหมาหมาแต่มันลามไปถึงการเอาปืนมายิงอีกฝั่งจนตาย
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเหตุการณ์นี้หน่อยอย่างที่บอกเหตุการณ์นี้นะคะเป็นเรื่องของหมากัดกันจริงค่ะ
แล้วเขาเป็นญาติแล้วปลูกอยู่ในรั้วรอบขอบชิดด้วยกัน มันไม่ได้มีกำแพงไม่ได้มีรั้วกั้นกันด้วยนะ ค่ะ
บ้านปลูกติดกันหลายๆหลังค่ะเพราะเป็นเครือญาติ แต่มีปัญหาขัดใจเรื่องหมามานานปีนะฮะ
คุณเรื่องหมาหลุดออกมาแล้วชอบกัดกันบ้านหลังนี้อยู่ในซอยหลวงนรินทร์นะคะที่บางไผ่ค่ะ
อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้าเจ้าหน้าที่ไปถึงโอ้โหคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูนะ
รอยเลือดเนี่ยในบ้านเป็นทางยาว กระจกหน้าต่างตรงนี้แตกมีปลอกกระสุนขนาดเก้ามมสี่ปลอกเนี่ยตกอยู่หน้าห้องนอนด้วยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆนี่แหละค่ะ คนเจ็บมีสองคนเบื้องต้นตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
โดยคนเจ็บนะคะคนแรกเจ้าของบ้านชื่อนายวิสุทธ์สุจาจริงอายุสามสิบแปดปีก็ถูกยิงเข้าที่หน้าอกสี่นัดค่ะ
สุดท้ายนายวิสุทธ์เขาไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพุทธโสธรนะคะ อีกคนเป็นภรรยาชื่อนางสาวชาลินีพ่วงศรีอายุ ยี่สิบห้า ค่ะ
ถูกยิงเข้าที่ขาสองนัดบาดเจ็บค่ะส่วนผู้ก่อเหตุก็อยู่ในรั้วรอบเดียวกันค่ะ
คือนายกมลพ่วงศรีอายุ สี่สิบสาม ปี หลังก่อเหตุเขาหลบหนีไปนะคะ
เรื่องของเรื่องญาติเปิดเผยแบบนี้ว่าตัวนายกมลเองแล้วก็สองสามีภรรยาที่บาดเจ็บเนี่ย
คือนายวิสุทธิ์นะคะแล้วก็นางสาวชาลินีเขาเป็นญาติ
ปลูกบ้านติดกันไม่มีรั้วกั้นผิดใจกันมา หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้ว
หมาเนี่ยของทั้งสองฝ่ายเคยหลุดออกมาแล้วมากัดกัน
หลังจากนั้นเถียงกันเรื่อยมาค่ะจนกระทั่งก่อนเกิดเหตุ
นายวิสุทธิ์เนี่ยแล้วก็นายกมลเขามีเรื่องกันนะที่ตลาดค่ะ
ก่อนที่นายกมลกลับมาบ้านปรากฏไปเจอภรรยาของคนตาย
คือนางสาวชาลินีเป็นญาติกันนะแล้วเหมือนทะเลาะกัน
ไปต่อยหน้าของชาลินีเข้า ต่อยหน้าผู้หญิงฝั่งนู้นนะฮะ
คุณชาลินีโทรเรียกเลยถูกไหมโทรเรียกสามี
บอกกลับมาหน่อยเนี่ยมีเรื่องแล้วปรากฏกลับมาค่ะ
ตัวคนตายวิสุทธิ์เนี่ยก็เถียงกับกมลคนก่อเหตุ
จนกระทั่งตัวนายกมลเดินไปหยิบปืนกลับมา
แล้วยิงผ่านกระจกหน้าต่างห้องนอน
โดยที่ทั้งคู่ยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะ
จนทำให้ตัวนายวิสุทธิ์เสียชีวิตค่ะ
อะมันก็เลยบานปลายมาถึงขั้นนี้

แล้วพาลูกเมียขึ้นรถกระบะหลบหนีไปค่ะ
เหมือนหมามันกัดกันหรือเห่าอะไรเนี่ยประมาณเนี้ย

คนยิงอยู่บ้านเนี่ยหลังคาเขียวเนี่ย

แฟนเขาบอกเขาบอกว่า

เสร็จแล้วเขากลับมาบ้าน

มาต่อยเขาที่บ้านมาต่อยตัวผู้หญิงที่บ้านต่อย
แล้วเขาคงจะโทรไปหาแฟนเขา

มอบตัวกับตำรวจเมื่อกลางดึกเมื่อคืนนี้เลยนะคะ
แล้วก็มีปืนที่ก่อเหตุด้วยรับสารภาพทะเลาะกันเรื่องหมาจริง

ชอบล้อชอบบูลลี่เรียกว่าไอ้เป๋บ้าง
มันเลยกลายเป็นปมแค้นติดอยู่ในใจตลอดมา

แต่ก็สำนึกผิดและขอโทษกับสิ่งที่ทำไป

เพราะว่ารั้วบ้านปลูกติดกันตรงนั้น

เดี๋ยวอาจจะมีเรื่องของการรุมประชาธรรมกันได้ค่ะ